วันนี้ที่ศาลาสาไทยสมาคมรวมทั้งที่โรงพยาบาลสิริราช
ประสบกรณิกรทั่วทั้งประเทศต่างก็เดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพร

ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อย่างต่อเนื่อง
บรรยากาศที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
หลังจากที่สำนักพระราชวังเปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไป
ร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีคณะบุคคล
หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงประชาชนจำนวนมาก
เช่น นายสุภชัยสมเจริญ ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งและคณะ
กรมยุทธการทหารบก หน่วยข่าวกรองทหาร
สหกรณ์การเกษตรโพธารามจำกัดจังหวัดราชบุรี
โดยพร้อมใจกันเดินทางมาถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมถวายพระพรให้พระองค์ท่าน
ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง
ทางสำนักพระราชวังได้เปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไป
ร่วมลงนามถวายพระพรที่ศาลาสหทัยสมาคม

และขอความร่วมมือให้ประชาชนที่จะมาร่วมลงนาม

ส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลสิริราชตั้งแต่ช่วงบ่าย
มีบรรดาประสบกรณิกรมาจับจองพื้นที่บริเวณพระราชานุสวรีย์
สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
และสาราสิริราชร้อยปี
ซึ่งประดิษฐานพระรูปหล่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
จนเต็มพื้นที่เพื่อรอฟังข่าวพระอาการประชวรอย่างใจจดใจจ่อ
โดยพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองและสีชมพู

เพื่อทรงเพื่อขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร
เข้ามาเกาะติดการนำเสนอข่าวเป็นจำนวนมาก
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องครับ